คือมีคนอ้างว่าเป็นหมอน้ำมนต์ที่รักษาได้แบบครอบจักรวาลเลยนะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นคนบ้าสติไม่ดีผีเข้าโดนของผัวมีเมียน้อยได้หมดอะ
เนี่ยมันจริงเหรอมันใช่เหรอ

เขาก็จะมีการทำพิธีแล้วก็ร่ายมนต์ในน้ำมนต์นี้
นายประดิษฐ์แสนประเสริฐหรือว่าอาจารย์หน่อยที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
อยู่ที่อำเภอชำนิที่บุรีรำค่ะ
อาจารย์หน่อยบอกว่าเป็นหมอศัยศาสตร์
แล้วกำลังรักษาผู้ป่วย
ที่เขามีอาการเป็นจิตเวทด้วยน้ำมนต์ที่เสกเอง

น้ำมนต์ของอาจารย์หน่อยเนี่ยรักษาได้แบบครอบจักรวาลคุณผู้ชม

สติไม่ดี ผีเข้า โดนของแล้วก็ ผัวมีเมียน้อย ผีปอบ อืม

แล้วเนี่ยค่ะตอนที่นักข่าวของเราไปไป ถึ งไปทำ ข่าวเนี่ยนะ У нас є
ผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยเป็นจิตเวท
ป่วยมาแบบ ยี่สิบห้า ปีแล้วอะ
แล้วคุณคิดดูอาการกำเริบปั๊บคุ้มคลั่งทันที
ทำลายข้าวของเครื่องข้าวของในบ้าน
หนักสุดถึงขั้นแก้ผ้าตัวเองแล้วเดินทงไปวัด
ลูกสาวของคุณตาคนนี้ค่ะ

เคยพาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลแล้ว
พ่อกลับมาทีไรอาการพ่อก็กำเริบ
แต่เนี่ยมาหาอาจารย์หน่อยไม่กี่ครั้งเอง
อาการพ่อดีขึ้นแล้วพ่อไม่คุ้มคลั่งแล้วด้วยค่ะ
ใช่ อาจารย์หน่อยบอกแบบนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้นะเคยอยู่กับพระอาจารย์มาก่อน
ก็ศึกษาวิชากับพระอาจารย์มา
แล้วก็มาเริ่มรักษาคนสักเจ็ดปีแล้ว
แทบทุกรายเลยนะหายจากอาการป่วยหมดเลยอะ
ถ้าเกิดใครโดนพวกมนต์ดำคุณสัยก็หาย
ใครที่คิดว่าสามีโดนทำของใส่

มาแก้ได้เลยมาแก้ได้ที่อาจารย์หน่อยบอกแบบนี้
เราก็เลยถามอาจารย์เวลาอาจารย์รักษาทำยังไงคะ
คือเขาก็ใช้น้ำมนต์ที่เสกเองเนี่ยนะ
บางรายอาการหนักมากอาจารย์หน่อยบอกว่าไปหาที่บ้านเลย
เป่าน้ำมนต์ที่บ้านใช้กระแสจิตด้วย
ทีนี้ถามว่าอาจารย์หน่อย
อาจารย์หน่อยจะเดินหน้าต่อไหมหรือจะยังไง
เพราะว่าหลังจากนี้คือมีทั้งหมอปลา มีทั้งหน่วยงานที่จะมาตรวจสอบ

ไม่ได้เรียกตังค์ไม่ได้เรียกสิ่งตอบแทนอะไรเลยด้วยค่ะ
ถ้ารักผมรักษารักษากับผมเนี่ยผมผมต้องบอกเขาก่อน ว่ามารักษากับอาจารย์เนี่ย ผมมีแค่ขันครูเป็นขันห้ากับขันแปดเท่านั้น ถ้ารักผม
รักษาให้หายแล้ว คุณป้าคุณลุง ต้องมาส่งครูผมนะ เท่าเดิม เท่านั้นครับ คือการเรียกร้องของใช้จ่ายยัง

ผมจริงคือผมเดินทางรักษาคนมาห้าหกเจ็ดปีแต่ชาวบ้านที่หมู่บ้านเราเนี่ย
อาจจะทราบเป็นบางคน แต่ที่แท้จริงแล้วผมอยู่ที่บ้านเสม็ดน้อยผมเป็นบ้านของพี่ชาย ผมจะรักษาอยู่ที่ตำบลช่อปากกา

คือทางด้านประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง

มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็ตักเตือนนะตักเตือน
บอกว่าอาจารย์หน่อยอย่าทำผิดกฎหมายนะ

เออแต่ทีนี้คุณหมอปลา
หมอปลาก็ตามข่าวนี้เหมือนกัน

ถ้าเกิดว่ารักษาได้จริงเนี่ยมันก็ดีแหละ
แต่ถ้าเกิดโกหกสร้างเรื่องมาหลอกชาวบ้าน

แล้วท้าด้วยบอกว่าอาจารย์หน่อยรอก่อน

ใช่ เดี๋ยวต้นเดือนพฤษภา

เอ๊ะคุณแล้วหมอปลาจะไปพิสูจน์อะไร
หมอปลาก็ไม่ได้โดนของไม่ได้โดนผีเข้า

หมอปลาบอกแบบนี้เดี๋ยวจะให้รักษาป้ารัตนา
โอ้โ ห เออ แล้วดูซิจะหายไหม

ผมลงไปพิสูจน์แน่ ต้นเดือนเนี้ย
พฤษภาเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหน
ผมก็จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดนั่นน่ะ
คุณเอาน้ำลายพูด จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นจริงผมเชื่อว่า
คนที่มีความทุกข์เนี่ยเขาต้องเข้าหาคุณแน่

แต่อย่าไปไหนก่อน
นี่ไงไม่ดังก็ดับเดี๋ยวรอดู
ว่าถ้าเกิดว่าเอาป้ารัตนาไป
รักษาจะหายไหมด้วยน้ำมนต์ของอาจารย์หน่อย
แต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจเนอะ

อาจารย์หน่อยเขาก็บอกว่าแทบทุกรายหาย
ก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าทุกราย